เรื่องของกิจกรรมนิทัศกาลต่างในหลายจังหวัด
เขาก็จัดขึ้นหลายพื้นที่เลยนะครับ
ที่จัดนิทัศกาลที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่
หลายจังหวัดเดี๋ยวเรามีให้ได้ติดตาม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดแรกเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
นายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็เป็นการน้อมสืบสารพระราชปนิษฐานสู่ชีวิตทสถิตเคียงคู่ไทยนิรันดร์การครับ
ที่บริเวณลานกิจกรรมภายในศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาอำเภอเมืองครับ
นิทัศกาลดังกล่าวนะครับก็เน้นในเรื่องของการนำเสนอเรื่องราวพระราชกรณียกิจ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่เสด็จพระราชดำเนินทรงงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในหน้าที่ของพ่อของแผ่นดินครับ
ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรี นายธีรวัตรวันนุชผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสาม
เป็นประธานเปิดงานนิทัศกาลศาสตร์พระราชา
โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดแสดง
ทั้งนาข้าวไร่นาสวนผสมการปลูกผักสวนครัว
และการจำลองเขื่อนห้วยสมงในโครงการพระราชดำริ
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนนักเรียนนักศึกษา
ให้สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ด้วยค่ะ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ตำบลทุ่งขลาทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
จัดนิทัศกาลเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรภายใต้แนวคิดศาสตร์พระราชาว่า
ว่าด้วยน้ำและดินสินทรัพย์แห่งสุวรรณภูมิ
สัมผัสและรับรู้ด้วยเสียงและภาพที่มีการเคลื่อนไหว
จอโค้ง สองร้อยยี่สิบ องศา พร้อมการฉายภาพลงบนแท่นโมเดล
ที่มีการผสมผสานกันอย่างลงตัวค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำนะครับที่นั่นก็ได้จัดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่บริเวณอาคารสารกลางจังหวัดหลังเก่า
เป็นนิทัศกาลเผยแพร่พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในหลวงราชการที่ เก้า
ที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่าง
เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของประสบกรณิกรชาวไทยครับ
และที่จังหวัดมหาสารคามคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ร่วมกับกลุ่มศิลปินนักวาดภาพและช่างภาพ

ทั้งภาพวาดภาพเหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้า
นำมาจัดแสดงณลานกิจกรรมชั้นสอง

ยังมีการเปิดการให้ทำกิจกรรมโดยการยืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาที
การอ่านบทกวีเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
และการขับร้องเพลงพ่อของแผ่นดินค่ะ